เมื่อเช้านี้งานบวงสวงใหญ่ไม่แพ้ของพี่จินเลยนะ
นำทีมโดยพี่แตนราตรีค่ะแล้วก็พี่เสนาเพชรบอกเลยว่าข่าวนี้
ตัวเลขก็มีนะตั้งใจดูกันดี
เขาจัดใหญ่จัดเต็มของจริงคุณผู้ชมค่ะนี่พี่แตนราตรีกับพี่เสนาเพชรนะ
เป็นหัวเรือใหญ่ของงานบวงสวงครั้งนี้
โอ้โหเกี่ยวอะไรกับพญานาคแต่มันดูมีความไฮโซอย่าง
มีภาษาอังกฤษด้วย ถูกต้องเมื่อเช้านี้ค่ะพระนางของเรื่องเขาพร้อมหน้ากันมาเลย
ทั้งน้องวอวรรณรัฐแล้วก็น้องจริงน้องจริงเนี่ยเป็นนางแบบนะสวยเชีย
ร่วมรำบวงสวงถวายองค์ปู่หน้าประรำพิธีค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปังยิ่งขึ้นไป
ปกติเราไม่เคยเห็นแบบว่าลุคนางแบบมาร่ายรำแบบนี้
อย่างที่บอกไปว่าเรามีตัวเลขมาฝากรวมถึงเราสามคนเคลียร์หูกันดีนะ
พระนางของเรื่องเขาบอกว่าเป็นตัวแทนมาล้วงไข่พญานาค

เลขที่ล้วงได้มันมีเลขเบิ้ลพี่แจ๊ค ห้าห้า ไหนดู
นี่ดูหน่อยจ้า
ก

หนึ่งลูกลูก เอา ห้ามา หก หกครับ
บอกแล้วว่าเลขเบิ้ลคูณห้าห้าหกมาเลยนะนอกเหนือจากเรื่องตัวเลขแล้วนั้น
ความมูของกองนี้เขายังไม่หมดไหนเรื่องราวก็มาทางพญานาคแล้ว
งานเมื่อเช้านี้มีการตั้งโต๊ะให้หมอมาทำนายดวงชะตานี่เปิดวอหมอดูกันเลยคุณผู้ชม
บอกก่อนเลยนะว่าทุกคนที่ร่วมงานเล่นซีรีส์เรื่องนี้ล้วนแล้วแต่เชื่อเรื่องพญานาคแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เชื่อไปลองฟังดูค่ะ
แต่ไม่รู้องค์ไหนนะคะ งวดนี้ก็เอาไปตีกันเองนะคะ
ห้าห้า หกห้าห้าห้าห้าห้า ก็ต้องรอติดตามนะ
คุณผู้ชมนะซีรีส์เรื่องนาคา